เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันจริงเราได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
ขณะที่อีกคนนึงนั่งทานข้าวอยู่
ล่าสุดคนก่อเหตุที่เป็นลูกผู้น้องเนี่ย

แต่เขาบอกแต่เพียงว่าเขาผิดใจกันเล็กน้อยเท่านั้น
แต่สาเหตุลึกเขาไม่ได้บอก
ญาติเองก็งงว่าอ้าวแล้วมันถึงขั้นกับต้องไปฆ่ากันเลยเหรอ

เออเนี่ยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยฮะญาติเดินทางไปรับศพผู้ตายแล้วนะฮะ
ผู้ตายชื่อว่าวัฒนาชัยแทร่ตันอายุสี่สิบปี
ถูกยิงเสียชีวิตคาโต๊ะกินข้าวคือนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านตัวเองนะฮะ
ญาติก็โศกเศร้าแล้วครับเดินทางไปรับศพ
แล้วก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชสัทธากยาราม
คือทั้งสองครอบครัวเนี่ยทั้งครอบครัวผู้ก่อเหตุและครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็เป็นญาติกันเพราะสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ทั้งสองครอบครัวโศกเศร้าเสียใจไม่พร้อมจะให้ข้อมูลใด
เสียใจอย่างหนึ่งคือคนก่อเหตุก็ยากก็ต้องติดคุก
คนเสียชีวิตก็ญาตินะครับ

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยตำรวจสภบ้านแพ้วบอกว่า
วัฒนะเนี่ยคนก่อเหตุที่เป็นลูกผู้น้องของผู้ตายเนี่ย
ไม่ประสงค์จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ใช่เขาสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้
อาจจะกลัวถูกรุมประชาธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าจากการที่ตำรวจมาสอบส่วนเพราะว่าเขาเนี่ยมามอบตัวแล้ว

เขาบอกว่าก็ผิดใจกันเล็กน้อยมาระยะหนึ่งแล้ว
เขาบอกแค่นี้นะแต่เขาไม่ได้บอกว่าความผิดใจกันที่บอกเล็กน้อยเนี่ย
มันเรื่องอะไรถึงขั้นกับต้องเอาปืนมายิงเขาตายเนี่ยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุไปนั่งเล่นที่บ้านผู้ตาย
ผู้ตายกินข้าวอยู่สักพักหนึ่งมีปากเสียงกัน
ก็เลยบันดาลโทษะเอาปืนยิงขณะที่เขานั่งกินข้าวนั่นแหละนะฮะ
ตำรวจก็เลยต้องเอาคุมตัววัฒนะที่เป็นคนก่อเหตุ
ไว้ก่อนที่สพบ้านแพ้วเพราะไม่ประสงค์จะไปทำแผนด้วยนะครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการนำตัววัฒนะไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร
ก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของพรบออาวุธปืนด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้าน
ญาติญาติก็ช่วยกันทำความสะอาดล้างคราบเลือดต่างในบ้านของผู้ตาย
แต่บ้านเองก็ล็อกปิดเงียบไม่ได้มีคนหรอกนะครับคุณผู้ชม
แต่เห็นว่ามีการล้างคราบเลือดไปแล้วนะฮะ
มีรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุที่ก่อนหน้าที่จะมาฆ่ากันเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ พาผู้ตายไปซื้อของแล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้านนี่แหละนะฮะ
มานั่งกินคงกินข้าวพูดคุยกัน
สอบถามพี่ชายของผู้ก่อเหตุชื่อว่าในหนึ่งเขาบอกว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะตอนเกิดเหตุผมทำงานอยู่ในสวนกว่าจะกลับมาบ้านก็เย็นแล้ว
จริงนะผู้ตายกับน้องชายคือคนก่อเหตุ
เขาก็คุยกันดีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลย
ทุกคนไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
ยังตกใจว่าทำไมมาถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ตอนนี้นะกำลังปรึกษากันในครอบครัวก่อนนะฮะว่าจะทำยังไงกันต่อนะฮะ
แต่เบื้องต้นแล้วหลังเกิดเหตุผู้ก่อเหตุก็ติดต่อมาทางครอบครัว

สุดท้ายก็มอบตัวแล้วก็ถูกดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายไปแล้วนะครับ